คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้ค่ะ
แล้วก็เหตุการณ์นี้เนี่ยมีภาพบันทึกวินาทีก่อเหตุเอาไว้ได้แบบชัดเลย

คือเรื่องนี้นะคะมีสามีพระยาคู่นึงเขาเลิกกันไปได้เดือนนึงแล้ว
เขามีลูกด้วยกันคนหนึ่งเป็นลูกชายอายุสี่ขวบ
ปรากฏว่าเมื่อวานนี้เป็นวันเกิดลูกชายตัวอดีตภรรยาก็พาลูกชายวัยสี่ขวบไปที่บ้านเพื่อนของอดีตสามี
ก็จะไปเป่าเค้กวันกงวันเกิดกันเป่าเค้กวันเกิดเสร็จอดีตภรรยาก็กลับบ้านไป
ลูกให้อยู่กับอดีตสามีทิ้งลูกให้อยู่กับพ่อ
ปรากฏว่าลูกวีดีโอคอลไปให้แม่มารับแต่แม่สังเกตเห็นว่าพ่อยืนถือปืนอยู่
ตอนที่วีดีโอคอลคุยแม่ก็ตกใจพาแม่ของตัวเองขับรถไปเนี่ยค่ะ
ไปที่หน้าบ้านเลยตามภาพนี้เลยจะไปรับลูกชายกลับ
เด็กออกมาผู้ชายถือปืนเห็นไหมนี่แล้วผู้หญิงอะอยู่กับลูกเลยนะ
แล้วก็ไปคุยอะ แล้ว อุ้มเด็กอยู่ด้วยคุณผู้ชมสังเกตดูดีๆนะคะ แล้วตัวผู้ชายนะคะก่อเหตุยิง นั่น เด็กอะ
ล้มไปเลยกำลังอุ้มลูกอยู่อะแล้วแม่ของผู้หญิงซึ่งเป็นยายของเด็กอะ
ต้องมาดึงตัวเด็กออกไปแบบนี้แล้วเด็กเห็นต่อหน้าต่อตา
ก็คงตกใจว่าแม่เป็นอะไร ต่อหน้าต่อตาแบบนี้เลยอะค่ะ
เห็นแม่ล้มไปเห็นเลือดเต็มไปหมดอย่างเงี้ย โอ้โหคุณผู้ชมมันแบบ
คือเขาให้ลูกไปกับตัวเองก็เพื่อที่จะไปงานวันเกิดของลูก
พาลูกไปเป่าเค้กวันเกิดที่บ้านของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อุตส่าห์ไว้ใจให้อยู่ด้วย แล้วกลายเป็นเนี่ย
แล้วมาก่อเหตุแบบนี้ค่ะนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกได้แบบทุกแบบวินาทีต่อวินาทีเลย
จังหวะเกิดเหตุนะคะนางสาววรวลันสังวิเศษหรือเนธอายุสามสิบเอ็ดปี
ขับรถกระบะไปจอดหน้าบ้านในตำบลตลาดเกลียบอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะคะ
ในรถมีแม่ของนางสาววรวลันนั่งไปด้วยก็คือนางทวรรัฐธัญญาดีอายุห้าสิบ
หน้าบ้านอย่างที่เห็นนะคะลูกชายวัยสี่ขวบวิ่งออกมาจากบ้านหลังนี้
มากับพ่อนะก็คืออดีตสามีของคนถูกยิงอะค่ะนายสิทธิพรวันดีหรือในอาร์ตอายุยี่สิบ
แล้วก็เหตุการณ์เกิดขึ้นตามภาพเลยคือฝ่ายหญิงเห็นว่าฝ่ายชายมีปืน
ก็พยายามไปแย่งปืนแล้วเด็กก็วิ่งตามก็อุ้มเด็กอะอุ้มลูกขึ้นมา
พยายามจะปัดปืนจากฝ่ายชายปรากฏว่ายิงเลยอะ
แต่คุณผู้ชมคะ ตอนจังหวะที่ยิงเนี่ยนะ ตัวผู้หญิงเขาล้มลงกับลูก
แต่ตอนนั้นเขายังไม่เสียชีวิตนะฝ่ายชายยิงซ้ำอีกรอบหนึ่งนะ
ยิงอีกรอบหนึ่งแล้วก็ยิงตัวตายตามแต่ฝ่ายชายอะไม่ตายค่ะอืม
บาดเจ็บสาหัสค่ะแล้วลูกชายคือโอ้โหเด็กผู้ชายสี่ขวบเห็นเหตุการณ์แบบเนี้ย
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงคาบเกี่ยวนะคะคืนยี่สิบพฤศจิกายนคาบเกี่ยวอีกวันหนึ่ง
ก็คือเช้ามืดวันนี้อะค่ะ เรามาลำดับเหตุการณ์กันแบบนี้นะคะ
คือช่วงเวลาสองทุ่ม เมื่อคืนนี้ นางสาวเนธก็คือฝ่ายหญิงนะคะ
พาน้องแอลลูกชายวัยสี่ขวบไปส่งบ้านเพื่อนของอดีตสามี
ก็คือพ่อ เขาจัดงานวันเกิดให้ก็ซื้อเค้กไปเป่าเค้กกัน
แล้วก็ร้องเพลงแฮปปี้เบิร์ตเดย์กันอย่างมีความสุขนะคะ
แต่ไม่คิดว่านั่นจะเป็นช่วงเวลาความสุขครั้งสุดท้ายของครอบครัวค่ะ
นี่ค่ะคือภาพที่เขาเป่าเค้กวันเกิดให้กับลูกชายวัยสี่ขวบอยู่กันอย่างพร้อมหน้า
เป่าเค้กเสร็จ ฝ่ายหญิงอะค่ะแม่เขาก็กลับไปนะคะ
เขาก็ไว้ใจพ่อนะไว้ใจอดีตสามีปล่อยให้ลูกชายอยู่ต่อ
สักพักนึงค่ะลูกชายวีดีโอคอลไปหาแม่ค่ะ

อยู่บ้านพ่อแล้วแม่มารับกลับบ้านหน่อยครับแต่แม่บอกว่าระหว่างที่
วีดีโอคอลคุยกันเนี่ยค่ะเห็นว่าพ่อถือปืนอยู่อ่า
เธอก็ตกใจมาก เลยรีบขับรถไปแล้วก็พาแม่ที่เป็นยายของเด็กอะ
ไปด้วย พอไปถึงที่เกิดเหตุ ลูกชายวัยสี่ขวบกับตัวอดีตสามี
ก็รออยู่หน้าบ้านฝ่ายชายอะเอาปืนยิงตามภาพจากกล้องวงจรปิดเลยอะค่ะ
แล้วก็ยิงตัวตายตามแต่ฝ่ายชายไม่ตายนะคะ
ตัวฝ่ายหญิงเขาถูกยิงเข้าที่คอสองนัดนะคะเขาเสียชีวิตตรงนั้นเลยอะค่ะ
เขาเสียชีวิตคาที่เลยค่ะส่วนแม่ของฝ่ายหญิงอะค่ะ
นางทวันรัฐเนี่ยเขาก็โดนลูกหลงนะ กระสุนโดนหายปลาร้าข้างซ้าย
บาดเจ็บเล็กน้อยค่ะส่วนฝ่ายชายคนก่อเหตุอยู่โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา
ครับตาซ้ายหลุดนะคะตาขวามองไม่เห็น
กระโหลกฝั่งซ้ายอะแตก แต่อาการพ้นขีดอันตรายแล้ว
พูดได้แล้วค่ะตอบโต้ได้แล้วค่ะ
ตำรวจบอกว่าต้องอายัดตัวเอาไว้เพื่อสอบปากคำอย่างละเอียด
ก่อนดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปอะนะคะครับ
ร่างของผู้ตายตอนนี้บำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดกำแพงมณีอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง
ตัวคุณยายของเด็กแล้วก็เป็นแม่ของผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะบอกว่าตกใจมาก
โอ้โหแล้วคืออยู่ในเหตุการณ์ด้วยอะ พอเห็นแล้วโอ้โหเป็นลมล้มพับไปเลยนะ
ตัวแม่ของผู้ตายบอกว่าอดีตลูกเขยคนนี้อยู่กินกับลูกสาวเขามาแปดปีแล้วนะคะ
ครับมีลูกชายด้วยกันเนี่ยค่ะคนหนึ่งอายุสี่ขวบเลิกกันไปได้เดือนหนึ่ง
ไม่คิดว่าจะมาก่อเหตุแบบนี้ไม่คิดว่าจะต้องมาสูญเสียแบบนี้นะคะ
ของผู้เสียชีวิตค่ะนางดรุณีสังวิเศษอายุหกสิบเอ็ดบอกว่า
ที่ผ่านมาเห็นหลานสาวทุกข์ใจเรื่องครอบครัวมาตลอดเพราะฝ่ายชายติดเหล้า ติดการพนัน
แล้วเนี่ยก็ต้องมาเสียชีวิตจากน้ำมือของฝ่ายชายเนี่ยค่ะ
คนเคยรักกันเนี่ยค่ะป้าของผู้ตายบอกว่าไม่อโหสิกรรมให้ค่ะ
ถามว่าคุณทำอย่างนี้ได้ยังไง แล้วลูกคุณจะอยู่ได้ยังไง
แล้วหลานก็ตายอย่างนี้คุณเอาอะไรมาคิด
คุณไม่พอใจทำไมคุณ คุณก็เลิกไปสิสมัยนี้มันเลิกกันง่ายหากันง่าย
คุณไม่ต้องควรเขาทำกับหลานฉันอย่างนี้พ่อก็เสียไปแล้ว
พี่เขาก็เสียไปแล้วจะให้ก็เสียอีกใช่ไหมจะเหลือใคร
แม่เขาก็มีคนมีลูกคนเดียวอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ถามว่าใจคุณทำด้วยอะไรแล้วเวรกรรมคุณคุณเป็นไง
คุณตายซะดีฝ่าคุณจะมาตาบอดอย่างนี้ไหม
เห็นเขาว่าคุณตาบอกไปแล้วคุณรับกรรมไปเถอะ
คุณน่าจะตายให้ดีฝ่าคุณแม่ทำอย่างนี้
ครอบครัวคุณบอกคิดไม่ถึงใช่ไหม

เราสูญเสียขนาดไหนแล้วหลานฉันได้คืนไหม
หลานฉันก็ไม่ได้คืน จริงไหมฮะแล้วลูกเขาละกำพาไหม
แล้วคุณจะมีปัญญาเลี้ยงลูกคุณไหมกับคุณตาบอดอะ

ถามว่าชดใช้กันคุ้มไหมชีวิตทั้งชีวิตเนี่ย
เขาต้องรับผิดชอบดิ ใช่เขาต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เขาทำ

เพราะใจเขาไม่ได้เหมือนคนแล้วคือไม่มีประโยชน์ที่เราจะพูดถึงเขา
ถ้ามีความเป็นคนก็คงไม่ทำแบบนี้
ทีนี้ทางฝั่งครอบครัวของผู้ที่ก่อเหตุนะฮะมีคุณแม่นะครับ

อายุห้าสิบหกเนี่ยฮะ คือก็ร้องห่มร้องไห้นะครับ
บอกว่าเมื่อสองวันก่อนลูกชายโทรมาหาบอกว่าขอเงินหนึ่งพันบาท
จะเอาไปจัดงานวันเกิดให้กับลูกชายก็คือหลานชายของนางสมจิตนะนะ
ก็โอนเงินไปให้ลูกชาย ลูกชายบอกว่า ผมโสดแล้วนะ
แม่รักผมไหมผมจะไปแล้วนะ ไม่รู้ว่าหมายความว่ายังไงล่ะ
เธอบอกว่าก็เสียใจมากไม่คิดว่าลูกจะก่อเหตุแบบนี้
เมื่อเช้าไปเยี่ยมลูกที่โรงพยาบาลลูกชายบอกว่าให้เนธมาเยี่ยมผมด้วยนะ
อ่าเนี่ยคือเขาจะรู้ไหมว่าเขาก็ยิงเมียเขาตายไปแล้ว
ส่วนตัวแม่ของผู้ก่อเหตุบอกว่าจากนี้ไปก็คงจะต้อง

เพราะต้องช่วยกันไปจะให้เขาเลี้ยงคนเดียวไม่ได้หรอก
แม่รักหนูไหม มันอายุยี่สิบแปดปีมันไม่เคยถามคำนี้เลยนะ
บอกรักลูกรักรักทุกคน แม่หนูจะไปแล้วนะ

โทรไปขอพันหนึ่งเขาก็โอนมาให้

แล้วว่ามึงจะไปไหนหนูจะไปแล้วแม่
เขาก็พูดแค่นี้เขาก็ ไม่คิดว่าเขาจะ
ทะเลาะกันอะไรเนี่ยทะเลาะกันเนี่ยสงสัยจะเลิกกันแน่แล้วมั้งแม่
แล้วแม่ก็ยังพูดว่าก็มึงไม่ดีอะมึงเป็นคนไม่ดีอะ
งานการมึงก็ไม่ทำ
มันก็มีคำถามแล้วครับว่าเออแล้วทำไปแบบนี้ทำไม
ใช่ไหมฮะเลิกกันก็จริงแต่ว่าเขาก็ให้ลูกมาด้วย

มีลูกพี่ลูกน้องของผู้ก่อเหตุนะครับ
เธอบอกว่าก่อนเกิดเหตุในอาร์ตตั้งใจจัดงานวันเกิดให้กับลูกชาย
แล้วตั้งใจว่าจะให้ลูกชายนอนด้วยที่บ้าน
แต่พอเสร็จงานเลี้ยงวันเกิดที่ไปจัดที่บ้านเพื่อน
ในอาร์ตก็ มาฝากหลานเนี่ย ให้เธอเลี้ยงเอาไว้
ส่วนตัวในอาร์ตเขาออกไปดื่มเหล้าต่อนะ

แล้วหลานก็ร้องไห้หาแม่
ก็เลยโทรบอกในอาร์ตให้มาดูลูก
ส่วนตัวของลูกพี่ลูกน้องเขาก็ออกไปก่อน
หลังจากนั้นมันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้น
ก็คือในอาร์ตพอกลับมาดูลูกแล้วก็มีการวีดีโอคอลไปหาแม่ใช่ไหม
แม่เห็นว่าในอาร์ตถือปืนแม่เขารีบมารับ
แต่ในอาร์ตเนี่ยเขาตั้งใจว่าคืนนี้เขาจะให้ลูกนอนกับเขา
ลูกพี่ลูกน้องก็เลยบอกว่าก็ไม่รู้ว่าไอ้แรงจูงใจเนี่ยมันจะมาจากเรื่องแบบนี้หรือเปล่า
แต่ว่ารู้ว่าผู้ตายก็คือฝ่ายแม่ของเด็กเนี่ย
เคยมาปรับทุกข์ว่าเบื่อในอาร์ตมาก
อาร์ตเอาแต่ดื่มเหล้าไม่ยอมทำงาน
ก่อนหน้านี้เคยพาลูกหนีไปอยู่ที่อื่นแล้ว
แต่ในอาร์ตก็ตามไปอารวาส
จนต้องกลับมาอยู่เนี่ยแล้วก็เกิดเหตุการณ์ตามภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ยเกิดขึ้น
เจ้าของบ้านค่ะที่จัดงานวันเกิดนะคะจัดงานวันเกิดให้กับเด็กวัยสี่ขวบเนี่ยนะ

เธอก็บอกว่าบ้านของเธอเป็นสถานที่จัดงานวันเกิดให้กับน้องแอลทุกปี

วันเกิดเหตุก็มีเด็กเล็กมีเพื่อนของในอาร์ตคนก่อเหตุสี่ห้าคนค่ะ

ก่อนเกิดเหตุก็ยังเห็นภาพที่ให้คุณผู้ชมดูไปเนี่ยภาพนี้

ทั้งเนี่ยทั้งฝ่ายหญิงฝ่ายชายถึงแม้จะเลิกกันไปแล้วเป็นเดือนเขาก็ยังอยู่ด้วยกันเนี่ย
เพราะว่าลูกไงลูกชายสี่ขวบเขาก็เป่าเค้กกัน
ผ่านช่วงเวลาดีไปไม่เท่าไหร่เองอะค่ะ
ก็มาเกิดเหตุตามภาพในกล้องวงจรปิดหน้าบ้านของฝ่ายชายอะ

ใช่ใช่เพราะว่าเนธเรียกนี่แม่
ก็ปีที่แล้วก็จัดนี่ จัด

ไม่ได้ทำอาหารเลี้ยงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็ย่างเนอะ
ย่างปลาหมึกย่างกุ้ง แค่นั้นแหละ

แต่ว่าคุณก็ทำอย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหม

ที่ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นฝ่ายภรรยาก็ต้องเสียชีวิตไป
ลูกชายก็จะลำบากที่สุดในขณะนี้นะครับ